คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวแต่งงานเมื่อพร้อม
ย้ำแบบนี้ละกันถ้าไม่พร้อมอย่าเพิ่งแต่ง

รุมตืบเจ้าบ่าวแจกซองเปล่าสินสอดไม่ครบ
นัดกันเจ็ดโมงมาสิบเอ็ดโมง
สินสอดเรียกไปหนึ่งแสนขอลดเหลือเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท

ไหนจะประตูเงินประตูทองติดมาร้อยเดียวที่เหลือเป็นซองเปล่าทั้งหมด
ฝ่ายเจ้าสาวเลยไล่เจ้าบ่าวกลับกลายเป็นเรื่องราวทะเลาะวิวาดกันแบบนี้ครับ
เป็นหยังคือบ่รู้ ไม่
บอกว่าบอกพ่อกับแม่แล้ว มามาตาย
คันมันเป็นแบบนี้นะมันบ่ใช่เลย มันมาโยนความผิดให้เจ้าสาวหมดเลย
น
สงสารเจ้าสาวมากเลย

คือเขารอตั้งแต่เช้า

ก็เลยงานก็เลยเละเทะไม่เป็นท่า
ก็อย่างที่ผมบอกว่าแฮชแท็กเลยว่าแต่งงานเมื่อพร้อมจริงนะ

คือคลิปนี้เป็นความวุ่นวายในงานแต่งอยู่ที่วังสะพุงจังหวัดเลยครับ
เป็นการโต้เถียงกันระหว่างพ่อแม่เจ้าสาวกับพ่อแม่เจ้าบ่าว

เนื่องจากว่าคือเจ้าบ่าวเนี่ย
เอาสินสอดมาไม่ตรงตามที่ตกลงกัน
ก็เลยมีการใช้กำลังกันไล่กันตีกันแบบนี้

ไปหาเงินมาชดใช้ค่าเสียหายที่มันเกิดขึ้น

นางแดงนามสมมุติเป็นแม่ของเจ้าสาวบอกว่า
เอ้าก็ลูกสาวฉันน่ะกับตูมตามเจ้าบ่าวเนี่ย

บ่าวมาสู่ขอลูกสาวฉันจะตกลงแต่งงานกัน
จริงเลิกเดิมมีนาคม
โควิดก็เลยเลื่อนมา
แต่เขารักกันก็ให้เขาจดทะเบียนสมรสกันเอาไว้ก่อน แล้วก็เลื่อนมาแต่งเนี่ยเดือนนี้ สินสอดขอไปหนึ่งแสนฝ่ายนั้นขอลดบาท

พร้อมทองคำอีกสองบาทนะฮะ
จะได้เจริญก้าวหน้ามันลงท้ายด้วยเก้าหมดเลย
ไม่เป็นไรลดบาทเดียวเพื่อความเป็นสิริมงคล
แต่ปรากฏว่าพอถึงวันแต่งภาพที่เห็นนี่แหละ
มันไม่มีอะไรเหมือนที่ตกลงกันเลยว่าอย่างสักอย่างเดียว
แม่เจ้าสาวบอกว่าลูกฉันน่ะนะ ตื่นมารอเจ้าบ่าวตั้งแต่ตีห้ามาแต่งหน้าแต่งตัว
เพราะเลิกที่จะแห่ขันหมากคือเจ็ดโมงเช้า
ลูกฉันก็ดีใจได้เริ่มต้นชีวิตใหม่มีคู่ชีวิตที่ดีพ่อแม่ก็ดีใจด้วย
นะทางบ้านเจ้าสาวก็โอ้ยเชิญแขกมาเกือบร้อยคนมากันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ามารอขบวนแห่ขันหมาก
เก้าโมงก็แล้วก็ยังไม่มาเอ๊ะไม่มาสักที
โทรตามหลายรอบจนแขกแบบเฮ้ยเห็นในข่าวเยอะเขาจะเทงานหรือเปล่า

บ้านก็มาช่วยทำกับข้าวกับปลาไงจัดบงจัดบ้านกันไป
ชาวบ้านเริ่มพูดเฮ้ยเจ้าบ่าวจะเทหรือเปล่า
ลูกก็เริ่มอายยืนรออยู่หน้างานคนเดียวด้วยความหวังว่าเจ้าบ่าวจะมา
จนกระทั่งสิบเอ็ดโมงครึ่งเจ้าบ่าวเดินทางมาพร้อมกับขบวนขันหมาก
ที่มีคนมาประมาณห้าคน เออ ประมาณห้าคน พ่อแม่ยายอะไรอย่างเงี้ยนี่ไงมาละ ขบวนเหรอคะ คุณใช้คำว่า
แล้วก็เพื่อนอีกนิดหน่อยเพื่อนอีกห้าคนคือมีเจ้าบ่าวมีคนถือร่มและเพื่อนข้างหลัง
ประมาณสักไม่เสร็จไม่ถึงสิบคนหรอกว่ากันเถอะ นะฮะอะพอมาอะไหนๆก็มาแล้วรอตั้งนานแล้วอะ ค่ะ
เริ่มพิธีแล้วกันไม่เป็นไรเลยเวลาไปก็ไม่เป็นไร
คนที่ได้ซองมาเปิดซองดูเฮ้ยเป็นซองเปล่า แล้วมันยังไงมันเป็นซองเปล่า
บอกว่าพอจะเข้าไปนับเงินอ้าวสินสอดไม่ครบ มีหมื่นเดียว
คือต้องรอจนเที่ยงเพราะจะบอกว่าเดี๋ยวรอแม่ก่อนเดี๋ยวแม่เอาเงินมา
เข้าไปรอจนเที่ยงแม่เจ้าบ่าวมาหวังว่าจะเอาเงินมา
แต่แม่บอกว่าเอ้าฉันไม่รู้เลยว่าลูกชายฉันแต่งงาน

ฝ่ายเจ้าสาวก็บอกว่าอ้าวแล้วไม่รู้ได้ยังไงว่าลูกตัวเองแต่งงาน
แล้วขอไปเก้าหมื่นแล้วทำไมมาหมื่นเดียว
โอ้โหญาติเริ่มแบบไม่พอใจและอึ้งกันหมด
ก็เลยโหไล่กันเลยเนี่ยเมื่อกี้ก็เลยกลายเป็นภาพความชุดละมุนวุ่นวาย
ไล่ขบวนเจ้าบ่าวกลับไปให้หมดเลยนะครับ
เราก็ต้องฟังฝั่งเจ้าบ่าวบ้างว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คุณตูมตาม
คุณตูมตามเจ้าบ่าวยอมรับเลยว่าวันงานเนี่ย
ครอบครัวผมกำลังหาเงินอยู่
อ้าวแล้วทำไมถึงไม่ได้หาก่อนที่จะมาล่ะ
ครอบครัวผมกำลังหาเงินอยู่แม่ผมกำลังโทรศัพท์ไปยืมน้องที่ทำงานอยู่ประเทศญี่ปุ่น
รอให้เขาโอนมาให้ในวันงานนี้แหละ
ที่ไม่ได้เข้ามาคือยืนรออยู่นอกงานให้เขาโอนเงินมาก่อน
แต่มีญาติเจ้าสาวมาเรียกให้เข้างานเพราะมันถึงเลิกแล้ว
ก็เลยต้องเข้าไปทั้งที่ยังไม่มีเงิน

แล้วถามว่าไอ้ประตูเงินประตูทองทำไมถึงให้ซองเปล่าเขา
ผมไม่มีเงินผมยืมเพื่อนมาได้ร้อยเดียวที่เหลือก็เลยเป็นซองเปล่าทั้งหมด
คือแปะโป้งเอาไว้ก่อนอะเอาอึ้งไปอีกนะฮะ
ยืนยันผมไม่ได้มีเจตนาจะใส่ซองเปล่า
รักผู้หญิงคนนี้มากอยากจะแต่งงานอยู่ด้วยกัน
แต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วเป็นอย่างนั้นก็ต้องขอโทษที่ทำให้งานแต่งล่ม
และก็จะหาเงินมารับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้นทุกอย่าง
เพราะว่าเขาจดทะเบียนสมรสกันไปแล้ว
แต่ก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้เขายังจะตกลงใช้ชีวิตคู่กันอยู่หรือเปล่านะ
เพราะว่างานมันก็ล่มไปแล้วแล้วมันก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายเสียหน้าเสียตากันไป
แต่งงานเมื่อพร้อมจริงแต่งงานเมื่อพร้อมฮะสินสอดต้องพร้อมด้วย
ใช่แล้วก็ถ้ามีปัญหาใดเปิดอกแล้วก็คุยกัน

ว่าอย่าเพิ่งแต่งไหมเราเงินยังไม่พอ